คือน้ำท่วมเนี่ยนะครับคนซื้อซื้อแบบซื้อผักปลีกอะ
แบบซื้อปลีกซื้ออย่างผมได้ซื้อไปทำกินกันที่บ้านซื้อแพง
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแม่ค้าที่สี่มุมเมือง
เขาบอกว่าขายเท่าทุนไปขายขาดทุนไป
ไม่มีคนซื้อตอนนี้แม่ค้าเนี่ยแม่ค้าคนกลางไม่มาซื้อครับ
ค่ะ ตามหาคนซื้อให้หน่อยจ้า ทุนก็หกสิบขายก็หกสิบเอาทุนอย่างเดียว ทุนร้อยห้าขายร้อยสี่ ชนะทุนร้อย ที่ว่าเขาให้
คุณผู้ชมครับใครที่จ่ายตลาดจะพอเข้าใจ
จะพอเข้าใจถ้าเราไปซื้อปลีกเนี่ยซื้อตามร้านชำซื้ออะไรอย่างนี้
เราถามอ้าวเจ๊ไม่มีผักชีเหรอวันนี้
เจ๊จะบอกว่าโอ้ยไม่กล้าเอามาขาย
ไม่กล้าเอามาขายมันแพงเหลือเกินรับมาราคานี้
ถ้าไปขายเอากำไรนิดหน่อยยังไงก็ไม่มีคนซื้อเพราะมันแพง

มันก็ทำให้แม่ค้าขายส่งเนี่ยที่ที่สี่มุมเมืองเนี่ย
คือผักชีมาหกสิบก็ต้องขายหกสิบเท่าทุนกันไป
กวางตุ้งคณะซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บางทีต้องขาย หนึ่งร้อยสี่
ขายขาดทุนกันไปดีกว่าปล่อยให้เน่ายกแผงนะฮะ
บางร้านเทขายกันเลยอย่างผักชีเนี่ยขายกิโลละสี่สิบใช่ไหมนะฮะ

ต้นหอมก็ขายเป็นมัดไปเนี่ยเป็นขายส่งแบบนี้ไปนะครับสองร้อยสี่สิบนะครับ
แล้วก็ประกาศหาลูกค้ามาซื้อผักหน่อย
คนที่เข้าไปซื้อคนที่เข้าไปชมคลิปก็บอกโอ้ไปซื้อผักรับรู้ได้จริงมันแพงจริง
ทนกันอีกนิดเดี๋ยวน้ำท่วมเบาราคาพวกนี้มันจะลง
เขาเรียกว่าผักใบอ่อนแอพวกนี้ผักใบอ่อนแอผักโรยผักอะไรพวกนี้